จังหวัดบุรีรำเพราะว่ามีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นเหมือนกัน
เขาบอกว่าชายคนหนึ่งเนี่ยฝันฝันแปลกคือฝันเห็นประสาทสีเขียว
อยู่ท่ามกลางกับซากอิดแล้วเกิดอะไรขึ้นตามไปดูหน่อยค่ะ
มาดูกันหน่อยนะคะที่ตรงนี้ชาวบ้านเขามารวมกันเนี่ย
เขาบอกว่ามีหินสลักรูปนคราชห้าเสียนเป็นนาคเสียนโล้นเลยนะ
ความกว้างห้าสิบเซนติเมตรยาวหกสิบเอ็ดเซนติเมตรสูงยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร
กั้นเอาไว้เลยนะ กั้นไว้แบบนี้ล้อมเอาไว้นะคะ
ลักษณะของหินคล้ายชิ้นส่วนประดับสถาปัตยกรรมในวัฒนธรรมขอมโบราณ

ถูกขุดพบบริเวณพื้นดินด้านหลังโรงพักสพโนนเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นี่
ดูภาพด้านขวานะคะที่เห็นเป็นแป้งขาวบนหินเนี่ย
เนื่องจากว่า ชาวบ้านที่รู้ข่าวคุณชาวบ้านเขาทราบปั๊บ แห่ไป เนื่องจากว่า แล้วยังไง
แล้วเอาแป้งไปโรยเลย เลยทาเลยหวังเลยหวังหวัง ถู
ล่าสุดก็เลยเจ้าหน้าที่บอกอย่าเพิ่งหวังหวังในงวดถัดไปค่ะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งหวังกันมากไปเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามีคำสั่ง
ห้ามไม่ให้เข้าใกล้ตรงบริเวณนี้แล้ว

คือมันเป็นโบราณวัตถุที่เป็นของโบราณ
เขาก็เลยต้องทำการตรวจสอบและหาคำตอบก่อนนะคะ
คุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย

จุดที่พบหินสลักโบราณตรงนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ได้เคลื่อนย้ายหินออกไปตรงไหนนะ
แต่ว่าอย่างที่เราเห็นก็คือล้อมจุดนี้เอาไว้
ไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปแต่ก็ยังมีชาวบ้านทยอยเดินทางมาดู

อยากดูแต่เข้าไม่ได้ก็คือดูไกลเอา
ตอนนี้ใช้แป้งโรยไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตแล้ว

เสียงท้ายก็แล้วแต่อธิษฐานกันไป
สอบถามไปยังคุณจักริดดวงวงศาอายุยี่สิบเจ็ดปีชาวบ้านในพื้นที่
ซึ่งเขาเป็นคนแรกที่พบหินนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยบวชเนรตั้งแต่เรียนจบปหกแล้ว
จากนั้นก็บวชเป็นพระมาจนถึงอายุยี่สิบห้าปี
บวชไปทั้งหมดสิบสามปีได้นะคะ

ศึกออกมาทำงานก็ทำงานรับจ้งรับจ้างทั่วไป
จุดเริ่มต้นก็คือวันที่สามสิบมีนาคมเนี่ยเขาฝันนะคะ
ฝันว่ากองอิดพัง
อันนี้คือฝันปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะย้ำนะ
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือปีที่แล้ว
ฝันว่าเห็นกองอิดพังแล้วมีเจดีปราสาทสีเขียวแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่ไม่รู้ว่าเจดีอยู่ที่ไหน
แล้วพอสะดุ้งตื่นเหมือนตื่นมาจากความฝันค่ะ
ปีผ่านไปค่ะสามสิบมีนาคมสองพัน
วันเดียวกันเด๊ะก็ฝันอีกรอบหนึ่ง
ฝันเห็นปราสาทสีเขียวเหมือนเดิม
อีกว่าเอออย่างนี้แหละฝันดี
และต่อมาอีกไม่ถึงเดือน
ษายนที่ผ่านมาเนี่ยฝันอีกแล้ว ฝันเหมือนเดิมเลยเห็นปราสาทสีเขียวเหมือนเดิมเป๊ะ
คราวนี้เริ่มแบบเอ๊ะคล้อยตามแล้วมันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละ
ตอนเช้าค่ะเขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์จะไปเก็บใบขี้เหล็ก
และก็มาถึงด้านหลังโรงพักจู่เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนภาพในฝัน
มันผุดขึ้นมามันแวบขึ้นมาเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขาเนี่ยเห็นก้อนหิน
เป็นก้อนหินบางส่วนที่โผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินและมีใบไม้ปกคลุมอยู่
เขาก็เลยเอามือเอาปัดปัดอะเคลียร์กิ่งไม้อะไรต่างที่หน้าดินออก
แล้วก็พบว่าก้อนหินที่เขาเห็นเนี่ยเนี่ยลักษณะมันแปลกด้วยความสงสัย
กลับไปเอาเสียมที่บ้านแล้วพาชาวบ้านด้วยนะพาเพื่อนพาชาวบ้านอีกสองสามคนมาช่วยกันขุด
และจากนั้นนะคะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่ประสาทโคกปราศาสตร์
ซึ่งอยู่ในวัดโคกประสานห่างจากโรงพัก
ที่พบหินแกะสลักเนี่ยประมาณ สามจุดแปด กิโล ก็

หินที่พบน่าจะมาจากตรงสถานที่เนี่ยปราสาทโคกประสาทเนี่ย
พอไปถึงปราสาทนี้นะคะเนื้อที่กว้างใหญ่มาก

คือจะบอกว่าเขาบอกว่ามันไม่เหลือเข้าโครงของประสาทหินเดิมเลย
คือเหลือเพียงแค่ซากก้อนหินแกะสลักรูปพญานาคสองต้น
แล้วก็ก้อนหินลายอื่นอีกเป็นสิบก้อน
คือกระจัดกระจายอยู่รอบพื้นที่
และต้นไม้ใหญ่เนี่ยปกคลุมขึ้นโดยรอบ

แล้วก็พวกพานใบสีต่างมาตั้งไว้เหมือนมีคนเคยมาทำพิธีเคยมาไหว้อะไรอย่างเงี้ย นี่นี่อย่างงี้
ประมาณอย่างนี้ค่ะภาพที่เห็นก็จะอย่างนี้
ไม่ค่อยเห็นเป็นแบบภาพของปราสาทแล้วนะคะซุดโทรมไปมาก
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบลักษณะหินสลักจากหินทรายเนี่ยนะ
สลักเป็นรูปปั้นพญานาคที่เราเห็นเนี่ย

น่าจะเป็นส่วนมุมด้านซ้าย

เท่าที่ดูเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายกับ
ปฏิมากรรมนาคในพุทธศตวรรษที่สิบหก
อย่างเช่นนะที่ประสาทเมืองต่ำปราสาทเอ่อ
ประสาทเมืองต่ำแล้วก็ปรางน้อยประสาทพนมรุ้งอะไรต่างแบบนี้
ก็จะเป็นปฏิมากรรมที่มีความคล้ายคลึงกับแบบนี้
เบื้องต้นเสนอไปยังสำนักศิลปากรที่สิบนครราชศรีมาล่ะ
ทราบแล้วแล้วก็เดี๋ยวพิจารณาในการดำเนินการต่อไป
คือต้องทำการศึกษาทางประวัติศาสตร์ด้วย
ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงเป็นศิลปะยุคไหนอย่างไร

แต่ตอนนี้ต้องบอกคุณชาวบ้านเขาไว้ก่อนนะ

ใช่คือเขาล้อมไว้เพราะว่าไม่อย่างนั้น

ใช่ตอนนี้เขาทราบเรื่องแล้วน่าจะอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ
แต่หลักฐานที่ชัดเจนเลยเนี่ย ก็คือ

ชัดเจนเลยอันนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนที่คุณชาวบ้านมาดู

ก็คือจุดไว้ตรงเสา

ขออนุญาตให้ ห่างกว่านี้ นิดได้ไหม ของ จริง

เดี๋ยวรอดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันจ้ะ